กลับมาแล้วว่าอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นเมื่อกี้วอร์ม

พาไปหน่อยครับ ยังไงคะยังไงคะ
แค่ให้เดินตรงบาร์นี้ เดี๋ยวขึ้นขึ้นตรงท่านี้ด้วยไหมขึ้นตรงท่านี้ด้วยเปล่า
ขึ้นท่าท่าไหนก็ได้ให้ให้ขึ้นเอา

เหมือนเหมือน

โอ้โหแค่อกเอง

โชว์เลย โอเคนะครับก็คือ ง่ายมาก เดินง่าย

ว่ามองเท้าตัวเองแล้วก็เดิน
ช้า
แหมดูมีความสุขนะดูมีความสุขนะน่ะ แน่นอน

ง่ายเลยครับ เออ รีบตามมาเลย ด่านต่อไปนะครับง่าย

ฝรั่งเศส เอ่อโหด ฝรั่งเศส ลาเช่คือแปลเป็นไทยว่า

มันดูเหมือนง่ายอะ
อันวา พิชชี่ ราเช่ จับสองมือ ผม

มาเล่น free running หรือกายภาพบำบัดวะเนี่ย

Crime ครามหมายถึงว่าแมงแมงมุมปู ปีนแบบ
ดันดันเข้าไปข้างในแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ

ช่วยดูสรีระลุงพี่นิดหนึ่ง
เลยเข้าไปแขนขา เปลี่ยนมือ แล้วก็

ก็มีค้างด้วยครับพอเล่นบ่อยก็มีแบบว่าเปลี่ยนมุมได้อะไรอย่างนี้

เดี๋ยวผมจะเบียดไปแบบ เน้นๆ เลย แล้วผมบอกเลยได้ว่า มันไม่ใช่ง่ายจริง
ขาตึงแขนเลย ช็อตเดียว คุณดูดีๆการเบียดแล้วก็เบียดแบบว่าอาจจะแบบว่าลำบากนิดนึง

เริ่ม เฮ้ยมันได้

เบียดอย่างนี้ ลุง ดึมดึม ผิดข้างผิดข้างผิดข้าง เบียดอย่างนี้ เอาแบบ ยากๆเลย

งั้นเดี๋ยวนันจะทำ walk wall ให้ดูเลยนะครับ ครับผม

อันที่ยากที่สุดอีกปะโถ
ซึ่งด่านนี้ขอบอกเลยว่า

ต้องฝึกฝนกันอย่างชำนาญเท่านั้นครับ

ยังถึงกับเหงื่อตกอย่างที่เห็น

แขกรับเชิญของเราจะทำได้หรือไม่
นี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไง เอ้ย
โอ้โห สุดยอด อันนั้น

ขอบใจมากนะ

แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอยกนิ้วโป้งกด
ให้กับความสุดยอดของอนันต์อันวาจริงๆครับ

คือบาง อย่างบาง อย่างเราก็ ไม่รู้ว่าเราจะ ทำทำได้เนอะแต่พอทำ เฮ้ยเราก็พอ พอไหวอยู่เหมือนกันเนอะ ผมว่าจริงจริงๆก็ไม่ ใช่ พอได้นะพอได้พอได้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้อนันต์เนี่ยช่วยฝากอะไรกับน้องๆที่กำลังจะคิดจะเล่น free running
ถ้าสนใจเล่นนะครับ ก็ไปดูออนไลน์ที่ช่องของเราทีมฝรั่งก็ได้
มีวิดีโอสอนหลาย ๆ ท่าเยอะแยะเลยนะครับ
หรือถ้ายังกลัวอยู่ก็มาที่แบบนี้ก็ได้
นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณ
สุดยอดเลย ไหนๆมาทั้งที ให้เขาโชว์แบบเต็ม steam ไหม ครับ
ชมกันเลยดีกว่านะครับถึงฝีมือของระดับโลกเขาเป็นยังไง
อันนั่นอันวัน
สุดยอดเลยแต่ไหนมาทั้งทีให้เขาโชว์แบบเต็มสตรีมไหม
คุณผู้ชมครับขอบคุณทุกการติดตามมากเลยนะครับ
เจอกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ

ขอบพระคุณสถานที่น่ารักที่นี่ด้วยนะครับ

ของเธอ